ท่านผู้ชมครับเรื่องของทุนจีนสีเทาเนี่ย
ต่อเนื่องข้ามปี จุดเริ่มต้นก็จากการไปตรวจค้น
แล้วก็จับกลุ่มผับหลายหลายผับที่เป็นผับศูนย์เหรียญ จินหลิงอะ
โดยเฉพาะจินลินผับที่ยานาวาที่มีตู้ห่าวเป็นเจ้าของ
คุณชูวิทย์เนี่ยตั้งข้อสังเกตนานแล้วว่าคือทางตู้ห่าวเนี่ยถูกแจ้งข้อหาเรื่องของยาเสพติด

แล้วไม่ถูกแจ้งข้อหาเรื่องฟอกเงินพ่วงไปด้วย

แล้วมันจะขยายผลเรื่องเส้นทางการเงินยังไง

ล่าสุดคุณชูวิทย์เนี่ยแบบแฉแบบข้ามปีนะฮะ

คุณชูวิทย์ตั้งคำถามว่าทำไมตำรวจไม่ตรวจหาดนี้

ตั้งแต่วันเกิดเหตุที่ไปตรวจค้นยี่สิบหกตุลาคม

นี่เป็นคลิปที่คุณชูวิทย์เอามาโพสต์เอาไว้นะครับ
บอกว่าเป็นเหตุการณ์ก่อนที่ตำรวจจะบุกมาตรวจค้นผับจินลินแถวยานาวา
พนักงานกำลังเร่งขนย้ายถาดไม้
ซึ่งคุณชูวิทย์บอกว่าสีขาวในถาดไม้นั่นคือยาเสพติด
ที่ถูกแบ่งใส่ถาดไม้เพื่อเอาไว้ให้นักท่องเที่ยวที่เป็นชาวจีน
แล้วหลังจากนั้นตำรวจก็เข้ามาตรวจค้น ก็ไม่เจอบ่อน นี่ฮะ
แล้วก็ตั้งคำถามว่าทำไมพบชนเนี่ยถึงไม่เก็บถาดไม้นี้
ออกไปจากที่เกิดเหตุ โดยให้เหตุผลที่ให้นะฮะโดยเหตุผลที่ให้
ก็คือมีหลักฐานมากพอแล้วที่เหลือไม่ต้องการทั้งทั้งที่ยาเสพ
ติดยิ่งมีหลักฐานมากยิ่งแสดงถึงความร้ายแรงของพฤติการแห่ง
ครับแล้วคุณชูวิทย์บอกว่ายังไปพบว่ารถตู้อันผาดซึ่งเป็น
รถของตู้ห่าวเนี่ยที่หลานของตู้ห่าวเป็นคนขับตำรวจไม่เคย
เปิดไปตรวจข้างในเลยว่ามีหลักฐานอะไรบ้าง ทางผบชนชี้
แจ้งว่าที่ไม่ได้เปิดรถของตู้ห่าวเพราะไม่มีกุญแจ
ต้องประกาศตามหาเจ้าของรถให้มาเปิด นี่ฮะแต่ พอบิ๊กโจ๊กรองผบตร.
ไปตรวจ เรียกช่างกุญแจมาเปิดได้เลย แล้วก็พบว่าในรถเนี่ย อืม
ถาดมีคราบยาเสพติด มีหลอดดูดยาที่ใช้แล้ว
ซึ่งบิ๊กโจ๊กเนี่ยมาตรวจเมื่อยี่สิบเจ็ดธันวาคม แต่เหตุการณ์ที่ยึดรถได้เนี่ย
ตั้งแต่ยี่สิบหกตุลาคมพบชนบอกว่ารถเนี่ยจอดอยู่ที่ปปศ.
ซึ่งเขามีระเบียบไม่ให้ตำรวจเข้าที่เกิดเหตุ แต่คุณชูวิทย์บอกว่าไปเจอคนจริง ค่ะ
เลขาปปศบอกทำงานมาสามสิบปี ไม่เคยมีระเบียบห้ามตำรวจเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
เก็บหลักฐานเอาไว้ ซึ่งความจริงย่อมมีหนึ่งเดียวเท่านั้น
คุณชูวิทย์บอกว่ายิ่งเปิดกล้องก็ยิ่งค่อยๆพบเรื่องราวให้เห็นอะไรชัดขึ้นว่าอะไรเป็นอะไร
ใครจะพูดจริงพูดเท็จ ให้พิจารณากันเอาเองเดี๋ยวจะหาว่าตัวเขาเนี่ยไปถล่มตำรวจ
แต่ที่แน่กล้องวงจรปิดมันโกหกไม่ได้ นี่ กินหลินผับนะฮะแถวยานนาวา คุณชูวิทย์โพสต์ ค่ะ
ต่อในคอมเมนต์เพิ่มเติมนะครับ บอกผบชนเนี่ยยิ่งพูดยิ่งเละดูหลักฐานจากกล้องดีกว่า
คำพูดไม่เท่าภาพจากกล้องวงจรปิด ให้คุณผู้ชมเนี่ยใช้วิจารณญาณในการรับชมเอา
นี่นะครับแล้วก็ล่าสุดคุณชูวิทย์แจ้งกับสื่อมวลชนนะครับบอกว่าวันพรุ่งนี้ห้ามกราคม
เวลา สิบสี่นาฬิกา จะเปิดแถลงข่าวอีกครั้งนะฮะ แถลงข่าวเรื่อง เงื่อนงำและความผิดพลาด
ของตำรวจในการทำคดีตู้ห่าว บอกว่ารอบนี้จะงัดหลักฐานเด็ดแล้วก็เปิดตัวพยาน
รายสำคัญเป็นครั้งแรก บ่ายสองพรุ่งนี้นะครับ ค่ะ